พาไปเข้าครัวทำอาหารกันหน่อย

เขาจะมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยเป็นทำนองเพลงสนุกแบบนี้ ปูนาขาเกพากันเดินโซเซมาตามคันนาพ่อใหญ่ตา
พาแซบวันนี้ตาแอบอ่อมแซบปูนาน้ำปูมาตำน้ำเปล่าใส่น้ำตำกลองสองคลาเนื้อปูละอยู่ไหน อยู่ในน้ำนี่ไงปะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เนื้อปูดูน้อยไป
เติมไข่ก็ได้ไม่ผิดกติกา
ผักกาดตามติดต้นหอมไม่ยอมรา

เติมน้ำมะขามตามด้วยน้ำปลา

ขอคำใหญ่ๆแล้วยากระใสตามมา
โอ้โหเท่มากเลยคุณ

เฮ้ย มันหูมันเจ๋งอะ

ก็จริงนะ ต้องมีแบบว่าความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีมีดนตรีในหัวใจ
การแบบแต่งทำนองเพลงให้มันสอดคล้อง
แล้วก็เข้ากับอาหารที่ทำด้วย

แล้วเมนูนี้คือ อ่อมปูนา

นี่ใส่ปลารงปลาร้าลงไปนะคะ

เห็นแล้วบอกเลยว่าขอข้าวสวยด้วยนะ

คือทำนองการร้องการทำอาหารของเขาไม่ธรรมดา
ทุกเนื้อร้องทุกประโยคมันดูคล้องจองกันหมด
ดิฉันไม่แน่ใจว่าไอ้ทำนองร้องแบบนี้เขาเรียกทำนองอะไร

แต่มันน่าจะมีชื่อเรียกอยู่แหละนะ
แต่เชฟท่านนี้มีชื่อว่าคุณพงศักดิ์สิงสมบัตินะคะ
เขาชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบทำอาหารด้วย
ฉายาของเขาคือพ่อใหญ่ตาพาแซ่
ใหญ่ตาพาแซ่บจ้า
ชื่อเท่มากและนี่ไม่ใช่คลิปแรกนะคุณผู้ชม
อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะมีอีกมีพวกแบบหนึกหมึกนึ่งมะนาว
แกงเห็ดระโงกอะไรแบบนี้อันนี้ห่อหมกเห็นไหมห่อหมกปลาช่อน
แต่ละเมนูคือน่ากินน่าทานมาก
สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูสูตรอาหารพร้อมกับไปดูลีลาการร้องนะคะ
ขึ้นให้แล้วตาพาแซ่บ
คือทุกอิริยบทของแกแกจะร้องเพลงเหรอ?

คือเวลาแกทำอาหารแกจะบอกสูตรเป็นเนื้อเพลง

จริง เดี๋ยวต้องไปตามดูกันหน่อยแล้ว